ทีนี้เมื่อพูดถึงทนายตั้มค่ะคุณผู้ชม
แกมีการไลฟ์เฟซบุ๊กแหมต้องสองชั่วโมงกว่า

เอาแต่เนื้อหาสั้นมีจังหวะหนึ่ง
แกพูดไปพาดพิงผู้ดำเนินรายการชื่อดังด้วยนะ

คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาผู้ดำเนินรายการพี่ยุทธ์ถูกต้องค่ะ
กรณีที่คุณสรยุทธ์ไปโพสต์คลิปนี้

ประโยคนี้แหละที่ทำให้ทนายตั้มบอกว่า

เพราะว่าการใช้คำนี้มันเข้าข่ายหมินประมาทได้
เพราะฉะนั้นก็เลยเตือนไปที่คุณสรยุทธ์บอกว่า
ควรระมัดระวังเพราะคุณสรยุทธ์อยู่ในสถานะที่จะถูกฟ้องร้องได้
ตอนนี้คือท่านยังมีคดีติดตัวอยู่

ก็จะมีผลต่อการที่จะ ปล่อยตัวชั่วคราว
ถูกไหมคะเดี๋ยวฟังทนายตั้มหน่อยค่ะ
ก็คือคุณสรยุทธ์เนี่ยเขาก็ พูดถึงลุงพลนะครับ
ในเรื่องของคดีเนี่ยแต่ว่าผมไม่สบายใจ
ตรงที่แกชอบมีแฮชแท็กเนี้ยนะครับว่า

ผมก็เอ๊ะคุณสรยุทธ์ ไปพิมพ์แบบนี้ได้ยังไงนะครับ
แต่ว่า ตอนแรกผมก็ยังแบบว่า ไม่ไม่ได้อะไรมากนะครับ
ก็เห็นเห็นแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจเฉยๆนะครับ
เพราะว่าคุณสรยุทธ์อย่าลืมว่า
การที่ไปบอกเขาว่าเป็นเซเลปคดีฆาตกรรมเนี่ยนะครับมัน

ว่าลุงพลเนี่ยเป็นคนก่อคดีฆาตกรรมนะครับ
มันก็หมิ่นเหม่ที่จะ เป็นการหมิ่นประมาทคนอื่น นะครับ
ทีนี้เนี่ย พอผมเห็นแล้วผมก็ไม่สบายใจ
แต่ก็ยังไม่ได้คุยกับลุงพลนะครับว่าอะไรยังไงนะ
แล้วผมก็ยังไม่เข้าใจเจตนาของคุณสรยุทธ์ด้วย นะ

เพราะอย่าลืมว่าคุณสรยุทธ์ถูกดำเนินคดีไม่ได้นะครับ
คนที่เรียนกฎหมายเนี่ยก็จะทราบดีนะครับ
คุณสรยุทธ์เนี่ยอยู่ในสถานะคือถูกปล่อยตัวชั่วคราว มีกำไล อี เอ็ม ติดอยู่เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าถูกฟ้องอีกคดีเนี่ยไอ้เรื่องของการปล่อยตัวชั่วคราวเนี่ยก็อาจจะต้องถูกเพิกถอนไป ถูกไหมคะเออทนายตั้มเขาก็เลยออกมาลักษณะคือเหมือนส่งสัญญาณไปนะคะ นี่ลักษณะแบบนี้นี่คือหมิ่นประมาทนะแต่ถ้าเกิด ว่าถูกกรณีที่หมิ่นประใช่ฮะฮะ อืมว่าอย่าทำแบบนี้เลยอืม มาทโดยการโฆษณาชวนเชื่อนี่ก็จะอีกข้อหาหนึ่งเลยนะ คะโ ทษก็จะหนักกว่า อืมอืมอืมคือต้องต้องนำเรียนคุณผู้ชมแบบนี้
คดีนี้เรียกว่าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่
นะครับยังไม่มีอะไรชี้ชัดว่าเป็นการถูกฆ่านะครับ
และที่เขาพิสูจน์กันเบื้องต้นเนี่ย
ก็คือพิสูจน์ว่าน้องชมพู่เสียชีวิต
แต่ไม่รู้ว่าด้วยอะไรใครทำ
ฉะนั้นยังเรียกการฆาตกรรมไม่ได้ ฆาตกรรมฆาตกรอันนี้ยังพูดไม่ได้เลย

อันนี้ขอทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องคดีนี้ด้วย ใช่ครับ